ไปดูกฎกติกาที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ

เราก็จะเห็นว่านี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ ทำให้คนตายบนท้องถนนเนี่ยเยอะมากๆ ค่ะ

ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
กฎกติกาบังคับใช้กฎหมาย
ล่าสุดเนี่ยคปภ.เขาก็ไปเล่นในเรื่องของประกันภัย
ถ้าหากว่าใครดื่มแล้วขับดื่มแอลกอฮอล์แล้วมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย

จะไม่ได้รับการคุ้มครองทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ
พูดง่ายก็คือประกันไม่จ่ายครับคุณผู้ชม
เริ่มใช้วันนี้วันแรกนะครับ ถ้าถามว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมากขนาดไหน
คุณผู้ชมถ้าเบียร์หนึ่งกระป๋องเนี่ยห้าดีกรีประมาณสัก สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร
กระป๋องเนี่ย ค่าของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักบวกลบนิดหน่อยครับ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นถ้าดื่มมากกว่าหนึ่งหรือบางคนเนี่ยโอ้โหอาการ คออ่อนนะครับ
ก็อาจจะมีปริมาณสูบฉีดแล้วก็ตัวเลขอาจจะวิ่งไวนะ
ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าเริ่มวันนี้อย่างจริงจังวันแรก
เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือว่าคปภนายสุธิพลทวีชัยการบอกว่า
ตั้งแต่วันนี้ก็คือหนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป
คำสั่งนายทะเบียนเกี่ยวกับข้อความกรมธรรม์ประกันภัย
แล้วก็เอกสารแนบท้ายของกรมธรรม์ประกันภัยฉบับใหม่
มีผลบังคับใช้แล้วนะครับย้ำว่ามีผลบังคับใช้แล้ว
โดยกำหนดให้คนที่ขับขี่รถยนต์และมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ถ้าหากทำประกันและเกิดอุบัติเหตุ
คุณจะไม่ได้รับความคุ้มครองทั้งชีวิตและทรัพย์สิน

ถ้ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย

หรืออย่างที่บอกประกันไม่จ่ายครับ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นไปตามกฎกติกาฉบับใหม่ที่มีผลบังคับใช้
นี่ก็จะถือว่าสืบเนื่องจากการทำประกันภัยแบบสมัครใจนะครับ
ต่างจากกฎหมายเดิมที่กำหนดว่าต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ถึงจะไม่ได้รับความคุ้มครอง
ดังนั้นพอบังคับใช้ฉบับใหม่นี้เข้มงวดขึ้น
ตัวเลขเนี่ยก็สามารถลดลงมาอีก
ดังนั้นจะดื่ม หนึ่ง กระป๋อง สอง กระป๋องแล้วยังจะขับอยู่ลดจุดเสี่ยงตรงนั้นเลยครับ
แค่กระป๋องเดียวถ้าเกินปุ๊บโดนฮะ
ยังคงได้รับความคุ้มครองนะครับ
คือคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยจากกรณีเมาแล้วขับ

โดยบริษัทที่รับทำประกันภัยของรถคันที่เป็นฝ่ายผิด
จะยังชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้ที่เสียหาย

บริษัทประกันภัยจะไปไล่เบี้ยเรียกคืนค่าสินใหม่ทดแทน

ยังคงให้ความคุ้มครองในกรณีบาดเจ็บ

เมาไม่ขับดีที่สุดครับ